ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จันทบุรีที่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายหนึ่ง
คือหนีออกจากโรงพยาบาลสนามที่กักตัวแล้วคือยังไม่หาย
ทีนี้พอหนีไปนะคะตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งติดตามตัวนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคือเจอตัวแล้ว
แต่เราไปดูคลิปภาพกันก่อนนะคะช่วงที่เธอมีการหลบหนีนะคะไปดูเลยค่ะ
เป็นวันแรกไงที่โทรศัพท์เขาโดนยึดอะ
มันมีกระเป๋าลากด้วยนะ กระเป๋าใครลูก

หรือว่าเขาไปซ่อนที่ตึกอื่นจริงแล้วรอเวลาออกเช้านี้
ดูว่าเดินผ่านหน้าจุดสามเราหรือเปล่า นี่ไงที่เขาว่าสไลด์ลงไป
นี่นี่แม่ อะลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่เดิน มีทหาร
ทหารก็เดินตรงนี้เองเนี่ย เนี่ยเขาหยามมากเลยอะเนี่ย

ที่น้องเดินกลับพอดีเลย ใช่
อืมก็เนี่ยนะเป็นภาพกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลสนามในมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี
ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ก็เลยเห็นภาพขณะที่นางสาวยานภาโพธิสุขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า คนนี้
หอบกระเป๋าข้าวของพรุงพลังเลยค่ะ
แล้วเธอก็เดินย่องหลบหนีออกจากที่พักในโรงพยาบาล
ผ่านแสลนสีเขียวที่เขาใช้กั้นพื้นที่นะ
คือเธอเลือกช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษของเมื่อคืนที่ผ่านมา
จากนั้นตีสี่สี่สิบห้าวันนี้นะคะ
ไปขึ้นรถตู้ที่บขศจันทบุรีด้วย
หลบหนีไปยังท่าเรือบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาเลยต้องประกาศแจ้งเตือนประชาชนเลยว่า
ใช้เส้นทางดังกล่าวต้องระวังผู้ป่วยโควิดคนนี้นะ

และถ้าใครพบเห็นก็ให้รีบแจ้งเบาะแส

เขาสามารถควบคุมตัวผู้ป่วยโควิดรายนี้ได้แล้วที่ด่านทัพช้าง
ถนนมอเตอร์เวย์จังหวัดชนบุรี
คือคาดว่าเธอเนี่ยน่าจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครด้วยนะคะ

มีการบอกว่าอาจจะขโมยโน้ตบุ๊กผู้ป่วยรายอื่นไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็มีการเปิดเผยว่าโน้ตบุ๊กอันนั้นก็เป็นของเธอเองนั่นแหละนะคะ
โดยไทม์ไลน์อย่างที่บอกขึ้นรถตู้บขศจันทบุรีระยอง

มีผู้โดยสารร่วมด้วยเนี่ยสิบคนนะคะ
ทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงไปโดยปริยายนะ

คือรักษาตัวให้หายก่อนเพราะว่าคุณเนี่ย
เอาเชื้อไปแพร่ต่อให้กับคนอื่นอีกนะคะ
ทีนี้ไปดูที่จังหวัดบุรีรำบ้างค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็นำตัวชายชะลาอายุแปดสิบเก้าปีไปปล่อยทิ้งที่เนี่ย
สาราริมทางบ้านตะโกทางแยกไปเขาพนมรุ้งนะคะ
ชาวบ้านเขาก็หลงเข้าใจผิดว่า
เอ๊ะเนี่ยแอบมาปล่อยผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ก็เลยโทรแจ้งทั้งตำรวจสพนางรองกำนันสาธารณสุขอำเภอนางรองให้ไปตรวจสอบ
เพราะกลัวว่าเป็นผู้ป่วยใช่ไหมนำเชื้อมาแพร่หรือเปล่านะคะ
ก็ไปพบนายบุญช่วย ลักขสอนค่ะอายุ แปดสิบเก้า ปี ชาวจังหวัดตราดเล่าว่า
ต้องการจะไปเยี่ยมญาติที่บ้านตะโกในพื้นที่ตำบลอีสานเขตนี่แหละ
ก่อนจะเดินทางกลับจังหวัดตราด แต่รถที่นั่งโดยสารเนี่ยมาจอดที่สถานีขนส่งนางรอง
เลยจุดที่เขาต้องการจะลงไปถึงสิบห้ากิโล เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเจอค่ะ
ก็เลยพามาส่ง แค่นั้นเองคือพามาส่งอะใกล้ๆบ้านเขาหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ
พันตำรวจตรีพีรพลหวนระทึกสารวัตรปราบปรามสภ.นางรองก็บอกว่า
ก็เลยได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยพาไปส่งบ้านญาติ
นางสาวกนกพรประภาสโนบลเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสยามร่วมใจปู่อินบุรีรัมย์บอกว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยตอนนี้ต้องใส่ชุดป้องกันแล้วค่ะ
คล้ายเสื้อกันฝนแบบนี้ทุกครั้งขณะปฏิบัติหน้าที่
แต่ก็เป็นการสวมเพื่อป้องกันระดับหนึ่งอะนะคะ
นี่แหละเป็นเรื่องของข้อมูลนะทำอะไรก็อาจจะต้องชี้แจง
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนพยายามเป็นหูเป็นตาจริง